เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ญาติของคุณตาผู้ป่วยเอาเรื่องนี้มาโพสต์
บอกคุณตาป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่บนเตียงเลยนะ
ปรากฏว่ามดไต่เต็มแขนเต็มมือเลย
ทำไมพยาบาลไม่ดูแลทำไมหมอไม่ดูแล
ปล่อยมดมาไต่มากัดมาลุมคุณตาแบบนี้ได้ยังไง
คุณผู้ชมไปดูคลิปที่เขาโพสต์ในโซเชียลกันหน่อยนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่คือคลิปนะครับ

เนี่ยแล้วก็คนที่เป็นญาติของคุณตาท่านนี้เนี่ย
บอกว่าตาป่วยนอนโรงพยาบาลห้ามญาติเฝ้าให้เข้าเยี่ยมได้เป็นเวลา
แต่ต่อมาเจอแบบนี้คืออะไรคะ
ปล่อยให้มดมารุมกัดเต็มมือเต็มตัวไปหมด
แย่มากแฮชแท็กโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดขอนแก่นคุณผู้ชมฮะ
ก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์เอาไว้ต่อนะครับ
โอ้โหมีคนเห็นแล้วเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ในต้นโพสต์ซึ่งเป็นผู้หญิงน่าจะเป็นหลานสาวของคุณตาท่านนี้นะ
บอกว่าโอ้โหคุณตาแพ้มดแดงเนี่ยแย่เลยนะ
แต่ต่อให้ไม่แพ้ก็น่าจะปวดแหละน่าจะเจ็บน่าจะคัน
คุณตาขยับขยื่นไม่ได้ถูกมดไต่มดตอมแบบนี้นะครับ
ร้องเรียนเลยทำให้เป็นเคสตัวอย่างเลย
แย่มากทำไมพยาบาลไม่ดูแลแย่
มีแต่คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบนี้เลยนะฮะ
ส่วนตัวหลานสาวเองนะครับก็บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ตอนนี้ตาย้ายโรงพยาบาลแล้วค่ะ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในโรงพยาบาลนะครับ
มีคำถามมากมายว่าทำไมหมอพยาบาลไม่ดูแลคุณตา
ปล่อยให้คุณตาที่เขาเจ็บป่วยหนักเนี่ย

คุณผู้ชมจริงนะผ้าปูที่นอนของโรงพยาบาลเนี่ย
ก็เห็นโลโก้โรงพยาบาลชัดเจนเหมือนกันนะ
คือก็สงสัยเพราะปกติโรงพยาบาลเขาก็จะมาเปลี่ยน
ผ้าปูปอกหมอนอะไรอย่างนี้ทุกวันเขาก็ต้องดูแลเรื่องความสะอาด

ติดต่อไปยังนางทองจันทร์นางทองฉันนางทองฉันขอสงวนนามสกุล
นางทองฉันนี่เป็นใครเป็นคุณแม่ของเจ้าของโพสต์นะครับ
เจ้าของโพสต์เนี่ยเป็นหลานคุณตาไงคุณนะ นางทองฉันบอกแบบนี้ครับ
บอกว่าคุณตาก็เป็นพ่อของฉันนี่แหละฮะพ่อป่วยหลงลืมมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ไป เจ็ดแปด เดือนพ่อก็เกิดอาการไม่ดีแล้วก็ล้มครับ
มีอาการแขนขาอ่อนแรงก็เลยพาไปโรงพยาบาลแห่งนี้ในพื้นที่
ต่อมาก็แห่งหนึ่งในพื้นที่ก่อนนะ
แต่ต่อมาถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ในคลิปนี่แหละครับ
เมื่อวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมา
วันต่อมาช่วงเที่ยงนะฮะลูกสาวก็ไปเยี่ยมพ่อ
พ่อก็ได้แต่ร้องร้องขึ้นมาอืมอืมแล้วก็บอกแบบนี้มดมด
อันนี้คือสิ่งที่คุณตาทำได้เพราะเอาจริงแรงจะปัดจะยกมืออะไรไม่มีเลยนะคุณ
แล้วคุณตายังใส่ไอ้ที่ครอบช่วยหายใจอยู่ฮะก็ได้แต่ มดมดมด
เธอก็เลยมองสำรวจเห็นกองทัพมดที่มือของพ่อโอ้โหแตกออกมาเป็นรังเลย
ก็รีบไปบอกพยาบาลแต่พยาบาลกลับมีสีหน้านิ่งเฉยไม่ตื่นเต้นอะไร
บอกว่าไม่เป็นอะไรแล้วก็เอาแป้งมาโรยเดี๋ยวมดก็หนีแล้ว
คุณผู้ชมตอนลูกสาวกลับมาหาพ่อที่เตียงนะเนี่ยเธอก็ไม่มีแป้งลูกสาวไม่มีแป้งนะ
ยังดีที่เตียงข้างส่งแป้งให้เธอก็ทำตามที่พยาบาลบอก
เอาแป้งไปโรยที่ตัวพ่อเอาไปโรยที่มือพ่อเนี่ยนะฮะแต่ต้องตกใจเลย
พอเปิดเสื้อพ่อขึ้นมา เจอมดแดงไม่ใช่มีแค่นี้นะ เป็นรังเลยอะ
คือสรุปไม่ได้อยู่แค่ที่มืออย่างเดียวตามเนื้อตามตัวของคุณตาก็มี
เออเนี่ยเธอเล่าให้ฟังแบบนี้ ทั้งแขนทั้งหลังพ่อเนี่ยถูกมดกัดเป็นแผลเต็มตัวเลย
จากนั้นนำโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปไว้นะพยาบาลเลยเดินมาถามว่าถ่ายคลิปทำไม
เธอก็กลัวกลัวเจ้าหน้าที่จะเอาเรื่องก็เลยปิดกล้องไว้ก่อน
จากนั้นช่วงเย็นนะหัวหน้าตึกของโรงพยาบาลแห่งนี้ได้โทรศัพท์มาขอโทษ
ซึ่งลูกสาวมองว่าตั้งแต่เกิดเรื่องและมีการดูแลการแสดงถึงความใส่ใจคนไข้
มีการขอโทษกันตั้งแต่ก่อนหน้านี้เรื่องคงไม่ถึงขั้นขนาดที่เอามาโพสต์กันนะครับ
เพราะคนเป็นลูกเป็นหลานเห็นพ่อเห็นตานอนอยู่โรงพยาบาลแท้ๆบนเตียงที่ต้องสะอาดสะอ้าน
แต่ถูกมดกัดแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันไม่ไหวคุณใครเห็นใครก็ช้ำอะ
คุณคิดดูสิคือก็เจ็บปวดจากโรคที่เป็นแผลที่เป็นอยู่แล้ว
ต้องมาเจอแบบมดกัดอีกมันจะทรมานขนาดไหนคะ
ที่จริงมือเราบ่เป็นหยังดอกเอาไปโรงพยาบาลน่ะนะ
มันไม่กลายเป็นแผลเส้นเลือดแตกล่ะคือ
วันนี้ถอดออกแล้วว่าบ่เปลี่ยนผ้าให้ไหม
ผ่านให้ว่าเลือดดำปึ๊ดเลยเลือดแห้งเลยไป

แล้วมันบ่มาวัดความดันมันบ่มาวัดไข้ที่หมอ

ช่วงระยะมันคือมันคือบ่วัดไข้วัดความดัน
หรือมันเป็นยังไงมันก็บ่เห็นว่ามดแดง
มดแดงมันบ่เป็นหัวตามาดีเนาะมันสิมาข้าวเดียว

มันต้องมา ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงนี่มันจะมาฮอดปานนั้น

ทำไมไม่ตรวจร่างกายคนไข้เลยเหรอ
ไม่มีการเช็ดเนื้อเช็ดตัวอะไรให้คนไข้เลยเหรอ?
ไม่มีการดูคนไข้เลยเหรอนะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ต้องฟังอีกด้านนะคุณนะ
ติดต่อสอบถามไปยังโรงพยาบาล
ให้การรักษาเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะครับ

อยู่ระหว่างขั้นตอนการเตรียมมอบเงินเยียวยา
จำนวนสามแสนบาทแล้วมีการตกลงกันแล้ว
ซึ่งอาจจะมีความล่าช้าเนื่องจากระเบียบการเบิกจ่าย
โดยทางโรงพยาบาลเองก็ได้มีการพูดคุยทำความเข้าใจ

ถึงวิธีการในการดูแลคนป่วย
เพราะถ้าผมเอ่ยชื่อโรงพยาบาลไปคุณผู้ชมรู้แน่ฮะ
เพราะโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลใหญ่ที่จังหวัดขอนแก่นเลย
โรงพยาบาลหลักของจังหวัดเขาเลยนะครับ
เดี๋ยวเรารอว่าทางผู้มนวยการโรงพยาบาล